คุณผู้ชมฮะผับบาร์เปิดได้หรือยังนะ
ยังสิยังยังตอบง่ายเลยยังนะฮะ
เป็นคำสั่งเข้มของทางสอบคออยู่เลยแล้วก็หน่วยงานของจังหวัดนะฮะ
แต่ตำรวจพัทยาตำรวจชลบุรีสามารถที่จะบุกเข้าไปจับกลุ่ม
ผับบาร์ที่ลักลอบเปิด ผับบาร์จริงๆไม่ใช่ร้านอาหารใช่ไหม

นักเที่ยวกินเหล้ากินยาอยู่นะฮะคุณผู้ชมไปดูภาพเหตุการณ์กันหน่อยฮะ
นี่ผับบาร์ไหมล่ะคุณ โอ้โห
ไม่ใช่ร้านอาหารที่ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ไม่ใช่คุณทั้งไฟแสงสีเสียงแล้วมันเป็นห้องลักษณะทึบด้วย

ผับบาร์จริงนะฮะอันนี้ลักลอบกันเปิดเลยนะครับ
ตำรวจสพเมืองพัทยาอำเภอบางละมุงจังหวัดชมบุรีเนี่ย
ในตำบลหนองปลือคือไม่เข็ดนะฮะ
ลักลอบเปิดให้บริการฝ่าฝืนคำสั่งของคณะกรรมการควบคุมโรค
ติดต่อจังหวัดชมบุรีและคำสั่งสอบคอ

พรบควบคุมโรคเอาทุกอย่างนะฮะ ผิดหมด ครับจากการเข้าตรวจค้นภายในอาคาร
ปิดทึบมืดตื้อแบบนี้เปิดเพลงเสียงดังกลุ่มนักท่องเที่ยวก็อยู่ในอาการมืนเมา

เจ้าหน้าที่เข้าไปตอนแรกนักท่องเที่ยวยังไม่รู้นะ
สักพักหนึ่งเจ้าหน้าที่เอาไฟฉายส่องก็ต้องเฟสเสียงเพลงลงมา
หลังจากนั้นให้เปิดไฟให้หมดเลยทั้งผับทั้งบาร์แห่งนี้นะครับ

ขอให้ทุกคนสวมใส่หน้ากากอนามัย
แล้วก็มีการตรวจตามโต๊ะต่างคุณ

ไม่ใช่น้ำหวานไม่ใช่น้ำอัดลมอย่างเดียวนะ

บุหรี่และยังมีบารากุไฟฟ้าอีกนะครับ

โดยเฉพาะนี่เจ้าของผู้จัดการอะไรต่างนานาเหล่านี้นะครับ
ส่วนร้านที่สองฮะคาราโอเกะ
เปิดได้ยังนะคาราโอเกะยังสิ
เออนะฮะนี่ร้านแจ๊กกี้คาราโอเกะผับนะฮะ
กลุ่มวัยรุ่นชายหญิงยืนอออยู่เต็มสองข้างทาง

นำกำลังบุกเข้าไปในตัวร้านนะครับ

ทำไมเห็นคนหน้าร้านเยอะจัง

แล้วก็ไม่มีการสวมใส่หน้ากากอนามัยในการป้องกันนะครับ

ส่งพนักงานสอบสวนแน่นอนนะฮะ
ก็เปิดสารบริการโดยไม่รับอนุญาตนะครับ
มากมายเลยอะไรที่เกี่ยวกับโควิดทั้งนั้นเลยนะครับ
ค่ะอุ๊ยแล้วพอเห็นข่าวนี้คำถาม
อยากถามคุณผู้ชมคุณผู้ชมว่ามีแค่สองผับนี้ไหมที่ฝ่าฝืน
คุณผู้ชมว่ามีมากกว่านี้อีกไหม

เพราะหลายคนบอกว่ามันลักลอบกันเยอะเหลือเกิน